แม่บ้านประจันบาน โอ้ไม่นะอย่า
โอ้ยอย่าอย่า อย่านะ อ้อ จ้า โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่เป็นไรเป็นไร
ก็นี่ไงกำลังพูดกันถึงเรื่องแบบว่า
นักกษัตริย์ไหนที่มีเกณฑ์เลือดตกยางออก กลัวไม่อยากให้เป็นเถาะไงฉันกลัวเป็นช้าง
แต่อาการเมื่อกี้ถ้าทำต่อไปฉันว่าโดนตบ
เอาเหรอ อันนี้ต้องโดนเลยใช่ ไหม จริงๆ คนนี้ เลือดออกแน่อันนี้จริง
อุยตาเราว่าไม่อยากเป็นตัวเองแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมาอัปเดตอีกสี่นักษัตริย์ที่เหลือก่อนดีกว่า
เราอย่าช้าเพราะว่าเขารอกันอยู่
คนที่เกิดปีวอดนะครับพื้นฐานดวงนะครับในช่วงนี้เนี่ย
ก็ค่อนข้างจะเรียบง่ายไม่หวือหวาเท่าไหร่

แต่ว่าขอให้ทำอะไรก็ตามรีบสรุปจบภายในเดือนนี้
เพราะว่าการถ้าโยงเข้าไปถึงเดือนหน้าเมื่อไหร่เนี่ย
เป็นเดือนชงในตามหลักของภาษาจีนครับ

ถ้าเข้าเดือนหน้าเนี่ยมันจะมีความวุ่นวายแล้ว
อะไรก็ตามที่ค้างคาอยู่เคลียร์เดือนนี้ง่ายกว่าง่ายกว่า

ต่อไปคนที่เกิดปีละกานะครับ

ที่ผมได้เคยเตือนเอาไว้หลายครั้ง

ก็คือว่าคนเราถ้ายังไม่ถึงนาทีของเราเนี่ย
ยังไงก็เขาเรียกว่ามันก็ไม่ถึงของเราอะ
แต่นาทีนี้ ใช่แต่ผมจะบอกว่าในสัปดาห์นี้ถึงนาทีของเรา ยังไม่ถึงเวลาของเรามันก็ไม่ใช่ของเราอยู่ดี
แล้ว ว้าวปีระกา เวลาของคุณมาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโกยให้เต็มที่ ทุกเรื่องเลย ในทุกๆเรื่อง โอกาสมาไม่ใช่โกยอย่างนี้ใช่ไหม โกยอะไร อ๋อโกยโอกาสโกยงานโกยเงิน อะไรเข้ามาก็ทำให้เต็มที่ กอบโกย รายการนี้
จำเริ่มรู้แนวเริ่มรู้มุกแล้วจะโกยอะไรกันนะครับ
ต่อไป ปีจอนะครับก็ในช่วง ที่ผ่านมาก็ได้มี ต่อที่ปีจอค่ะ
อาจจะยังมีบางคนยังไม่ได้กลับจากต่างจังหวัด

ที่เขาเรียกว่าผลกระทบค่อนข้างจะน้อยมาก ค่ะ

ภาพรวมในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินความรัก

ก็จะเป็นไปลักษณะเรื่อยไม่ค่อยมีอะไรให้กังวลใจ

อุ้ยก็เพลินเนี่ยเธอปีใหม่ก็กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน

บางคนนี่คือคือเขาเรียกว่า

เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะกินน้อยกินเยอะเนี่ย

คนปีกุลอาจจะระบบเมตาบอลิซึมไม่ดีนะคะ

ใช่ ใช่นะครับ
ปดวงเด่นประจำสัปดาห์นี้ได้แก่
และตอนนี้นะคะก็มาถึงประเด็นโหราแซบของเรานะคะ
นั่นก็คือหนุ่มสาวนักศัตริย์ใน

น่ากลัวที่สุด

ปีที่จะมีเกณฑ์นะครับเลือดตกยางอ่อนนะครับ

ทำไมอะคะ โอ้ถังกระมังหม้อ
นะครับก็ในช่วงหลังปีใหม่มาเนี่ย
ก็คือถือว่าเข้าสู่เดือนมกราที่เป็นเดือนชง

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าในช่วงนี้อาจจะต้องมีเรื่องของอุบัติเหตุบ้างอะไรบ้าง
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าอะไรเกิดขึ้นก็อย่าไปทำไมสวยอย่างนั้นสวยอย่างนี้ไม่ต้อง

จริงแล้วมันก็เกิดจากการกระทำของเราทั้งนั้นแหละ ครับ

ให้ป้องกันให้คอยระวังกันก็แล้วกันนะคะ
อะไรเกิดขึ้นแล้วเราขอขอให้อยาก
เขาเรียกว่าอะไรคือบางคนเจออะไรมาปั๊บก็หงุดหงิด

คือเอานะเจ็บตัวแล้วจบพอไปนอนอะไรอย่างนี้

วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่หมอโจ้มากๆเลยนะคะ

มาอัปเดตให้เราได้ระมัดระวังตัวกันมากขึ้นนะคะ

เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับการเต้นแบบ

เพราะว่าเราจะมาเจอกับ
เอ่อปุยฝ้ายอาการกำเริบไปแล้วค่ะคุณหมอคะคุณหมอคะ

แล้วจะมีประโยชน์ยังไงต้องติดตามชมสักครู่เดียวค่ะ